ส่วนเหตุวินตีกันเนี่ยนะคะเป็นวินเก่าแล้วก็วินใหม่ยกพวก
ทำร้ายร่างกายกันแถวอุดมศุกร์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ

สองคนสำคัญในเหตุการณ์ที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุด
เพราะมันไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ทำให้
ชาวบ้านอยู่ในชุมชนแถวนั้นถูกลูกหลง
จนเสียชีวิตเป็นพนักงานส่งของเคอรี่เนี่ย

สองคนนี้อยากได้ตัวมากที่สุดคือมือยิง
และหัวหน้าวินเก่าซึ่งมีชื่อว่านายประมุก
ก่อนหน้านี้นายประมุกเนี่ยตำรวจนำกำลังไปตรวจคนที่บ้านแล้วไม่เจอ
ไปตรวจค้นที่โรงพยาบาลที่แจ้งว่านายประมุกเข้าไปรักษา
เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บก็ไม่เจอ
ตำรวจก็เลยเชื่อว่าน่าจะยังอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
พยายามมากที่สุดนะคะสำหรับสองคนนี้
และล่าสุดมีคลิปจากกล้องวงจรปิดชุดใหม่
อันนี้ทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น

ซอยเป็นซอยลักษณะแถวชุมชนที่เกิดเหตุการณ์ คนถูกลุกหลง
นี่เป็นภาพสามคนสำคัญนะ
นายประมุกสวมเสื้อลายนายวัญชัยสวมเสื้อแดง
นายวัญชัยมีความสำคัญต่อเหตุการณ์นี้อย่างไร

ส่วนนายประมุกคือผู้สั่งการเป็นหัวหน้าวินเก่านั่นเอง

นาทีที่นายวัญชัยเข็มมงคล
นายวัญชัยเป็นคนที่สวมเสื้อสีแดงนะคะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีนี่แหละ
ก็คือคดีที่กลุ่มวินซอยอุดมศุกร์
ช่วงชุลมุนนายวัญชัยเดินเข้ามานะ

ที่เขาจะก่อเหตุเขาเดินเข้าไปปะปน

ปะปนอยู่ในกลุ่มที่สวมเสื้อวิน
หลังจากนั้นเขาซุดตัวนั่งลง
และควักปืนออกมาจากด้านหลังและยิงเข้าไปในซอย
เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะเขาควักปืนออกมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวสักพักเขาจะย่อตัวลงลักษณะคล้ายเกือบนั่ง

กระสุนนี่แหละมันไปถูกลูกหลง
พนักงานเคอรี่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
การดำเนินคดีนับจนถึงวันนี้ไปถึงไหนแล้ว
ไปถามพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานค่ะ
พลตำรวจโทษสุธิพงศ์เดินทางมาที่สถานีตำรวจนครบาลบางนานะคะ
มาติดตามความคืบหน้าแล้วก็มาประชุมชุดชุดประชุมชุดที่ทำงาน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยว่า
ตำรวจคัดแยกผู้ก่อเหตุที่ปรากฏอยู่ในภาพคลิปเหตุการณ์ทั้งหมด
จะต้องมีการคัดแยกว่าบุคคลที่สวมเสื้อวินในคลิปวิดีโอ
เป็นใครบ้างคือมันมีหลายคนไงคะ
ตำรวจจะต้องการรู้ให้ได้ว่าเป็นวินจริงหรือเปล่า
หรือเป็นบุคคลอื่นซึ่งจ้างมาร่วมก่อเหตุแล้วสวมเสื้อวิน
ซึ่งจะต้องพิจารณาแยกเป็นลักษณะความผิดด้วยนะคะ
เข้าข่ายมั่วสุมหรือถึงขั้นอ้างยี่ซ่องโจร
ตำรวจบอกว่าจะเน้นไปที่ก่อเหตุคนที่ถืออาวุธ

ไม้กระบองอาวุธต่าง
ซึ่งหลักแล้วตัวการสำคัญอยู่ในกลุ่ม
ซึ่งถูกออกหมายจับไปแล้วเนี่ยนะคะเจ็ดคน
ส่วนผู้ที่คาดว่าจะมีส่วนร่วมในเหตุการณ์คุณผู้ชม
มากถึงเก้าสิบคนเลยนะคะและเก้าสิบคนแบ่งเป็นสองฝ่ายดังนี้
ฝ่ายแรกเป็นฝ่ายเตรียมการลงมือ
เตรียมการลงมือจะถูกดำเนินคดีหลายข้อหา
เนื่องจากพบหลักฐานข้อมูลการสั่งซื้ออาวุธ
กระบองเนี่ยสั่งซื้อทางออนไลน์เอาเข้ามาจากจีนเลยนะ
จากนี้มีการเตรียมอาวุธปืนไว้ก่อเหตุด้วย
ส่วนฝ่ายที่สองเป็นฝ่ายตั้งรับ
ฝ่ายตั้งรับจะมีความผิดฐานก่อเหตุทะเลาะวิวาสค่ะ
วันนี้นะคะได้มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างของทั้งสองฝั่งเลย
ก็คือทั้งวินเก่าและวินใหม่ทยอยเข้ามาให้ปากคำร่วมแล้วก็ร้อยคน
รวมถึงคนนอกที่อยู่บริเวณที่ไม่เกี่ยวข้องกับวินนี้
มาเป็นพยานชี้ว่ารู้จักใครที่ปรากฏอยู่ในภาพกล้องวงจรปิด
หรือภาพซึ่งตำรวจใช้เป็นหลักฐานบ้าง
ซึ่งข้อสังเกตที่ว่ามีบุคคลภายนอกมาร่วมก่อเหตุด้วยหรือไม่นั้นตอนนี้
ตำรวจบอกว่ายังไม่แน่ชัดนะคะว่า
คนภายนอกซึ่งไม่ได้เป็นวินแต่มาสวมเสื้อวิน
และมาร่วมก่อเหตุด้วยเนี่ยมันมีกี่คนและถูกว่าจ้างมาจริงหรือเปล่า
ส่วนคนสำคัญที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดชุดที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้
ก็คือนายวัญชัยเข็มมงคลมือยิง
และนายประมุกวิเชียนดิหลกกุลซึ่งเป็นหัวหน้าวินเก่า
ตอนนี้ฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ
เชื่อว่าทั้งสองคนอยู่ในพื้นที่กรุงเทพแน่นอน
ก่อนหน้านี้ตำรวจไปค้นบ้านนายประมุกไปค้นโรงพยาบาล
ซึ่งนายประมุกไปรักษาตัวก็ยังไม่เจอนะ
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่าจะเร่งเร่งจับตัวให้ได้เร็วที่สุด
เพราะจากการตรวจสอบประวัติทั้งสองคน
คือไม่พบการกระทำความผิดมาก่อนด้วย
จากคนที่ก่อเหตุแล้วนะคะที่ตำรวจให้ความสำคัญ
ยังมีพยานบอกว่าอาวุธที่เป็นกระบองที่นำเข้ามาจากจีน
มีการสั่งมาและมีการเตรียมการ
ตำรวจจะต้องรวบรวมหลักฐานเรื่องนี้ด้วย
เพราะมีคนบอกว่ากระบองเก้าสิบอันเนี่ยมีรถตู้ขนมาให้
จากการตรวจสอบรถตู้ที่ใช้ลำเลียงอาวุธในการก่อเหตุ
ตอนนี้ก็ประสานไปที่กรมการขนส่งทางบก
อายัดทะเบียนรถยนต์ไม่ให้ใช้งานแล้ว
และอยู่ระหว่างการติดตามหารถคันดังกล่าว

ตำรวจทหารกอทมกรมการขนส่งทางบก
ให้ยกเลิกจุดจอดรถแท็กซี่ป้ายอัจฉริยะ
ตรงที่วินรถจักรยานยนต์เขาไปจอด
หลังจากนี้ตรงนั้นจอดอะไรไม่ได้แล้วนะคะ

ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองสามคน

มีนายปิยะพวงเกษรนายมานพมิ่งมงคล
นายพันศักดิ์พลทรัพย์ ฝากขังศาลจังหวัดพระขนง
ในข้อหาฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น
นอกจากนี้มีความผิดเกี่ยวกับพรบออาวุธปืน

พนักงานสอบสวนยื่นคัดค้านการประกันตัว
เพราะเป็นคดีอุกชะกันโทษค่อนข้างสูง
แล้วก็กลัวว่าผู้ต้องหาจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดีนี้นะคะ
ภาพนายประมุกจะเห็นได้จากในหลายสื่อคุณผู้ชม

เพราะว่าตำรวจเขาค่อนข้างแน่ใจว่าจะยังอยู่ในพื้นที่
ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคะแจ้งตำรวจได้ทันทีค่ะ